โอ้โหน่ากลัว วินาทีชีวิต วินาทีชีวิตครับคุณผู้ชม
โอ้โหเนี่ยฮะ จับแล้วดูดติดติดติดทำยังไงอะ โอ้โห
ติดติดพัดลมเลยนะเนี่ยคือตัวติดกับพัดลมเลยใช่ไหมคะ
จนมีจังหวะหนึ่งนะครับจังหวะได้แล้วได้สติ
ถีบออกครับถีบพัดลมออก โอ้โหพี่เอ้ย เนี่ยครับ ค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณแจ๊คครับผู้ชายคนนี้ที่ถูกไฟดูดเนี่ยนะครับ
คุณแจ๊คเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุถอดตะแกรงคอบฝามันออกนะ
แล้วเอาใบพัดลมออกมาทำความสะอาดแม่คุณคุณแจ็คคุณแจ็ค
เช็ดฝุ่นที่ตัวพัดลม โอ้โห แล้วจังหวะนั้นมือขวาไปจับสายไฟ ครบองค์ประกอบเลยอะ
เห็นไหมแล้วคราวนี้มันมันตืดชาไปทั้งตัวเลย
รู้สึกตัวแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อมันเกร็งไปหมด
เพราะดีตอนที่หงายหลังล้ม นะฮะน้องชายวิ่งมาดู
แล้วก็รีบวิ่งข้ามไปถอดปลั๊กไฟ
โอ้โหแต่ตัวเขารวบรวมพลังนะเอาขาถีบพัดลม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปครับมาตรวจสอบภายหลังพบว่า
พัดลมเนี่ยสายไฟมันถูกหนูกัดผมว่าแล้ว

นี่แหละครับหนูมันกัดจนถึงสายทองแดงแล้วนะ
แล้วก็ประมาทด้วยที่ไม่ถอดปลั๊กออก
แล้วก็เอาผ้าหมาดมาชุบเช็ดใช่ไหม
เช็ดเช็ดกะที่เอาฝุ่นออก

และที่นิ้วมือเนี่ยผู้พองเลยนะ

พอดีแต่เรื่องเรื่องที่มันดูดมันดูดสายมันรั่วหนูมันกัด แล้วเราไม่เห็นไงพอดี พอดีว่าจะไปล้วงๆข้างหลังแล้วมันเห็นผ้ามันชื้นๆหน่อยอะแล้วมันไป

ขาดตรงนั้นเนี่ยก็พองมันก็มันก็พองอะมันพองมันเนื้อสุกไว้แล้วก็เมื่อเช้าเพิ่งจะเจาะเจาะออกไปฮะ อืมค่ะก็ตอนค่ะ ก็ปลอดภัยแล้วนะคะก็ขอให้เรื่องของคุณแจ็ค เป็นอุทาหรณ์เลยนะ โอ้โห
ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่านที่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าด้วยนะคะ